ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมจะพาไปดูเรื่องเกี่ยวกับประเพณี

เมื่อวานนี้เป็นวันศาสตร์ลาว ของชาวลาเวีย ครับ

เขาก็มีประเพณีที่สืบต่อกันมา

ประเพณีนี้เรียกว่าประเพณีข้าวประดับดิน

ตรงกับวันแรมสิบสี่ค่ำ
เดือนเก้าเขาเรียกว่าเป็นวันศาสตร์ลาว

ตำบลไผ่ขวางอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย

ใส่กระทงใบตองแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ใส่กล่องโฟมแล้วก็มีน้ำดื่มนะคะ
มาไหว้สารตาเจ้าที่

ไหว้ทางสามแพร่งเจดีในวัด

เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับ

นี่ก็ถือว่าเป็นประเพณีของชาวลาเวียงนะคะ

ข้าวปลาอาหารไปถวายพระ
ใส่ผลไม้ใส่น้ำเปล่าแล้วก็ตกแต่งด้วยทงกระดาษ
สันสวยงามเลยค่ะติดซองใส่ปัจจัยถวายพระ
อุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับนะคะ
สำหรับชุมชนบ้านไผ่ขวางเนี่ยถือว่าเป็นลูกหลานชาวลาเวียง
ชาวลาเวียงอย่างที่บอกคือเป็นคำเรียกชาวลาว
มาจากเวียงจันทร์นั่นเองก็ชาวลาเวียงเนี่ยนะคะ
เขาถูกต้อนมาเป็นเฉลยตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าตักศิลป์
ทุกวันนี้มีชาวลาเวียงอาศัยอยู่ประมาณสามร้อยครัวเรือน
พอถึงวันศาสตร์ลาวแบบนี้ลูกหลานชาวลาเวียงที่เขาอยู่ในพื้นที่
ในชุมชนไผ่ขวางจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยนะ
ก็จะกลับมาร่วมทำบุญที่บ้านตามประเพณี
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ
นี่แหละนำเรื่องประเพณีวัฒนธรรมให้ได้เรียนรู้กันนะคะ ครับผม
ถ้าบุญข้าวประดับดินนะครับ นอกจากชาวลาวเวียงแล้วนะครับผม
ชาวอีสานบ้านผมนะครับเมื่อวานก็คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะครับ
พี่น้องก็ทำบุญข้าวประดับดินเช่นกันนะครับ
เป็นบุญคืออุทิศส่วนกุศลให้ผู้ร่วงรับไปแล้วนะครับผม